ไปต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเซานะฮะมีน้าหลานนะครับ
เขาก็เมาเหล้าแล้วก็มีการพูดจาไม่เข้าหูกัน
หลานก็เอาขวดฟาดหัวน้าน้าก็เอามีดแทงหลาน
สุดท้ายเจ็บทั้งคู่ครับนะฮะตอนห้าโมงเย็นเมื่อวาน
บ้านเลขที่ สามสิบเก้า ปากซอยวัดแสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็มีนายชัดชัยเหลืองอ่อนอายุ สามสิบเก้า ปีนั่งเมามีเลือดออกอยู่ริมถนน

ทีมกู้ชีพก็เข้าไปประถมพยาบาล
พบว่ามีรอยของมีคมถูกแทงเข้าที่ต้นแขนขวายาวสามเซน
แต่นายชัดชัยไม่ยอมไปโรงพยาบาล
บอกให้ไปรับน้าที่อยู่ในบ้านก่อนเพราะว่าเขาถูกตีหัวแตก
อันนี้เป็นหลานนะคนอยู่ในบ้านเป็นน้านะครับ
นายชัดชัยก็บอกว่าเขากับนายสุธินจันแดงอายุห้าสิบปีเนี่ย

แล้วน้าก็ต่อว่าเรื่องของการส่งค่างวดรถ
โดยหาว่าเขาไม่ส่งค่างวด
แม้จะยืนยันว่าส่งแล้วก็ตามแต่น้ำไม่เชื่อก็เลยมีการเถียงกัน
ด้วยอารมณ์ที่เมาแล้วครับเถียงไปเถียงมา
ก็เลยต่อยน้าไปแล้วก็เอาขวดเหล้าฟาดหัวน้าจนแตก
น้าก็เลยโมโหเอามีดแทงมาที่แขนเลือดออกเหมือนกันสุดท้ายก็แยกย้ายกัน

เข้าไปที่บ้านพบว่าตัวน้านายสุธินเอาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ล้างเลือดออกหมดแล้วแต่ก็ยังคงเมาอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมจนยอมไปที่โรงพยาบาล

ไปด้วยพร้อมกันสุดท้ายไปโรงพยาบาลพร้อมกันเลย
ขึ้นรถคันเดียวกันไปนะฮะสุดท้ายก็มันเกิดขึ้นจากความเมานี่แหละฮะ